เป็นไฟไหม้เพลิงพักที่กลางซอยประชาร่วมใจ ห้าสิบเจ็ด เขตมีนบุรี
เด็กหกขวบเท่านั้นเองฮะน้องเสียชีวิตในกองไฟเลยนะครับ
ตำรวจตอนนี้เร่งหาสาเหตุอยู่ว่าไฟมันไหม้ได้ยังไง
แล้วทำไมน้องหนีไม่ได้นะครับ
นี่คือช่วงแปดโมงเช้าครับคุณผู้ชมครับ

รับแจ้งว่ามีเหตุไฟไหม้บ้านประชาชนนะครับ

จึงประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพ

จุดเกิดเหตุเป็นเพลิงพักไม่มีเลขที่นะครับ
คุณผู้ชมครับสังกษีล้อมรอบนะครับเป็นชั้นเดียวปลูกติดกันสามหลัง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับไปถึงจุดเกิดเหตุไฟดับแล้ว
จากการตรวจสอบนะครับในจุดเกิดเหตุพบร่างของเด็กหญิงพิมลพัฒน์บุญเพชร
น้องอายุหกขวบเองเสียชีวิตอยู่ในกองไฟ
จากการสอบปากคำนะครับนางสาวมาลีแม่ของเด็กที่เสียชีวิตทราบว่า
ไฟไหม้เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตีสี่
ปกติเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่กันหรอกนะครับ
แต่ว่ามาพร้อมกับลูกอีกห้าคนมาหาเพื่อน
เพื่อมาหาคนช่วยทำงานแยกของเก่า
ซึ่งก่อนจะส่งลูกนอนก็ไม่ได้มีการจุดไฟจุดตะเกียงอะไร
ก่อนตีสี่เล็กน้อยได้ยินเสียงลูกสาวกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็เรียกหาเธอ
หันไปนะครับเห็นว่าเอ้าไฟมันลุกแล้วออกจากตัวบ้าน
หลังที่สองอย่างรุนแรงก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือลูก

เนื่องจากนะฮะตัวบ้านเนี่ยนะครับมันมีเศษอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะขวางทางอยู่
แล้วก็ไฟลุกไหม้เต็มพื้นที่แล้ว
โอ้โหอ่านแล้วน่าเวทนาเสียงสุดท้ายที่เธอได้ยินคือเสียง
เรียกม้า ลากยาวแบบนี้ฮะนะครับ

ซึ่งเธอกับเพื่อนก็ช่วยกันฉีดน้ำนะครับ
ดับไฟให้ได้แล้วมาพบว่าลูกสาวเสียชีวิตซะแล้วฮะ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนสนมีนบุรี
ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานให้ไปตรวจสอบ
แล้วก็มอบร่างให้มูลนิธิป่อเต็กตึง
นำส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจต่อไป
ส่วนสาเหตุยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
เพราะจุดเกิดเหตุไฟฟ้าไม่มีใช้นะครับ
ไฟฟ้ารัดวงจรตัดทิ้งไปได้เลย

เดี๋ยวรอสอบปากคำคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมดก่อนครับ
น่าสงสารน้อง ตอนนั้นคือไม่คิดอะไรคือน้องเรียกแต่เรียกเราอย่างเดียวเรียกมามาอย่างเดียวคือจะไปอย่างเดียวแล้วแล้วน้อง

จับเอาไว้ด้วยอะไรด้วยแล้วมันก็คงจะพุ่งเข้าไปแล้วแหละ แล้วแล้วตัวน้องเราไม่เห็นเลย ตัวน้องไม่เห็นเลยเห็นแต่เปลวไฟ
คือเราเห็นแล้วว่าเป็นเพลิงไหม้
พอนั้นเสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงเขาเรียกเราเรื่อย ๆใช่เรียกมามามามามาคือ เสียงน้องอะตอนที่เรียกเราเรื่อยๆอะคือ น้องเรียกเรา
คือเรายังรับรู้ได้ว่าเขาอะ
ตกใจไอ้จุดสุดท้ายที่ว่าเขาเรียกเรา

มาแบบแล้วเขาก็กรี๊ดไปด้วยจนแบบสอง